พาไปที่นครราชศรีมาค่ะตำรวจไปแจ้งความกับตำรวจ
คือตำรวจที่ไปแจ้งความเนี่ยเขามีน้องหมาเพศผู้ตัวดำเลย
ชื่อว่าเจ้าดำมันหายไปไปเจออีกทีอยู่ในถุงพลาสติกถูกชำแหละ
คาดว่าจะเอาเนื้อไปกินเหมือนกับความเชื่อว่ากินหมาดำอะไรแบบนี้
เจ้าของหมาเขาก็เลยไปแจ้งความนะคะเจ้าของสุนัขคือร้อยตำรวจเอกสำรวย
หมอกกรรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูทรโชคชัย
ไปกับครอบครัวค่ะไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
บอกว่าเจ้าดำเนี่ยสุนัขที่เลี้ยงไว้คาดว่าถูกคนร้าย
จับไปฆ่าชำแหละเอาเนื้อไปกินเขาทิ้งซากเอาไว้ริมถนนท้ายหมู่บ้าน
ที่ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ที่เกิดเหตุเขาไปเจอถุงพลาสติกข้างในมีเจ้าดำอยู่เป็นหัว
เหลือแต่หัวครับหัวเครื่องในเนี่ยค่ะแล้วก็ที่หัวเนี่ยนะ
มีรอยเหมือนกับถูกตีเป็นรอยยุบแล้วก็เจอถุงมือยางตกอยู่ใกล้ใกล้ด้วย
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะร้อยตำรวจเอกสำรวยบอกว่า
ครอบครัวเลี้ยงเจ้าดำมาสิบเอ็ดปีเป็นสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้
มันหายไปจากบ้านช่วงกลางดึก สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ถัดมาเพื่อนบ้านโทรศัพท์มาบอกว่าเจอซากสุนัข
อยู่ที่ป่าย่าริมถนนท้ายหมู่บ้าน พอออกไปดูโอ้โหเจ้าดำจริงด้วย
เจ้าดำมันน่ารักนะมันไม่ได้ดุร้ายอะไรไม่เคยกัดใครมาก่อนเลย

พอรู้ข่าวว่าเจ้าดำถูกฆ่าแล้วก็เอาเนื้อไปกินเนี่ยนะ

มาทำร้ายกับสัตว์เลี้ยงแบบนี้ได้ยังไง
เป็นคนที่แย่มากแย่มากเลย

ก็เห็นน้องที่มาเล่าเห็นบอกว่าน่าจะเอาไปกินอะ
น้องคนที่ไปเห็นมีน้องอีกคนนึงมาบอกอีกทีนึงว่า
เห็นซากเหมือนในดำเลยอะไรอย่างนี้
พี่ก็เลยไปบอกพี่นาคแล้วก็บอกพี่นาคไปดูหน่อยว่าใช่ดำไหม

ค่ะ ค่ะ ตอนเย็น ปกติเขาจะไปกินข้าวที่นี่ประจำ
ตอนเย็นทุกเพราะบางทีพี่แกไปทำงานก็ไม่มีใครอยู่
เขาไม่กินอาหารเม็ดเพราะที่นี่ขุนกับไก่เขาก็กินกับไก่ไงก็ติด
ค่ะ คิดว่าความ ทารุณเนี่ยยังไม่น่าจะมีเลยใช่ไหม
ใช่พี่ไม่คิดเลยนะพี่เคยดูแต่ข่าวแต่ว่าไม่คิดว่าจะมาเกิดแบบ
แถวนี้นะทำไมเขาโหดจังอะไรอย่างนี้
พันตำรวจรีประสิทธิ์ หงวนกระโทกพนักงานสอบสวนสภ.โชคชัย
ก็เลยบอกว่าคาดว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น
ไม่ต่ำกว่าสามคนน่าจะเป็นคนในพื้นที่ใกล้เคียงแถวนี้ล่ะค่ะ
ลักษณะน่าจะเป็นการใช้ไม้ตีหัวเจ้าดำตอนที่เจ้าดำนอนอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ลากไปชำแหละเอาเนื้อไปกินเหมือนกับเป็นความเชื่อ
ว่ากินหมาดำช่วยบำรุงร่างกายอะไรแบบนี้

เรื่องต้นก็เลยตั้งข้อหาเอาไว้นะคะ
ลักทรัพย์บุคคลอื่นในยามวิการ

ตอนนี้ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างลงพื้นที่
ตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุกลุ่มนี้เพื่อนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ ไปเอาความเชื่อมาจากไหน

ได้ยินแต่กินไก่ดำ กินหมาดำด้วย